ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ หยุดหนอ กลับหนอ กลับหนอ
รุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่เช้าวันจันทร์วันแห่งการทำงาน
หลายคนวันนี้คิดว่าเป็นวันหยุดหรือเปล่าคะหยุดไปไหนล่ะคะคุณผู้ชมค่ะ
อย่าเพิ่งหยุดเราต้องทำงานอีกหนึ่งวันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พักสงบจิตสงบใจ
ฝนจะน้อยหน่อยแล้วตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยฝนจะกลับมาตกหนักอีกครั้งหนึ่ง
ก็ต้องเตรียมรับมือทำใจร่มกันเอาไว้นะคะมาดูภาพ
ถ่ายจากแผนที่อากาศนะคะจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
เราจะเห็นว่านะคะในช่วงนี้เนี่ยประเทศไทยตอนบนนะคะ
จะยังคงมีกลุ่มเมฆฝนปะปลาอยู่บ้างบางพื้นที่นะคะ
แต่ว่าขณะเดียวกันค่ะทางด้านภาคใต้นะคะ
ก็คือทางด้านทั้งอ่าวไทยและอันดามันขณะนี้เนี่ย
ยังคงมีอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อยู่บ้าง
แต่ว่าเป็นเพียงแค่กำลังอ่อนนะคะจะทำให้บริเวณภาคใต้
ฝั่งอันดามันและอ่าวไทยมีฝนประปรายอยู่บ้าง
ชาวเรือก็สามารถเดินเรือได้แต่ว่าเป็นไปด้วยความระมัดระวัง
ส่วนกลุ่มฝนก็จะเริ่มตกบ้างเล็กน้อยทางด้านตะวันตกของประเทศ
และสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของคลื่นลมที่อาจจะมีโอกาสเกิดได้ หนึ่งถึงสอง เมตร
แต่สิ่งหนึ่งวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะสิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้ระคายเคืองจิตใจ
ก็คือเรื่องของสภาพความร้อนนั่นเองคุณผู้ชมดูพื้นที่สีส้มสีแดง
ยิ่งแดงอะยิ่งร้อนสังเกตนะคะว่าอยู่ตามแกนกลางของประเทศ
ภาคกลางจนไปถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือบางพื้นที่เพราะฉะนั้นวันนี้บอกเลยเปล่า
ประกาศดังว่าฝนไม่ค่อยตกนะคะตกร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบเท่านั้น
เหนือก็กลางกลางร้อยละสามสิบภาคอีสานน้อยหน่อยร้อยละยี่สิบนะคะ
แต่ว่าอย่าประมาทนะมีฝนตกบ้างก็แล้วก็ระวังเรื่องของภาวะภัยแล้ง
ส่วนภาคกลางก็ตกร้อยละยี่สิบเหมือนกันภาคตะวันออกตกร้อยละยี่สิบมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ฝนตกเพิ่มขึ้นเล็กน้อยร้อยละสามสิบส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ
ฝนตกร้อยละสี่สิบของพื้นที่ถือว่าเยอะที่สุดแล้วแหละนะคะคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะคะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะ
ยังไงขอให้วันนี้เป็นวันแห่งความสุขในการทำงานแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาปฏิบัติธรรมกันนะคะคุณผู้ชม
ดิฉันไปฝึกปฏิบัติต่อดีกว่านะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะ